เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกสุดท้าย
ใครที่ส่งวันเดือนปีเกิดมา
แล้วอยากจะให้หมอไก่อาจารย์พอพระทินี

รอเลยเจออยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ
ไปติดตามกันเลยค่ะดูดวงกับหมอไก่ค่ะ
พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ทะแด มาแล้ว สวัสดีค่ะหมอไก่ค่ะ สวัสดีครับ แม่โอ้เหมือนเสกมาเลยนะ
วันนี้หมอไก่ก่อนที่จะมาเช็คดวงชะตาให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
เราจะมาพูดถึงราศีที่มีเกณฑ์จะถูกรางวัล ใหญ่
ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
จากการตรวจดวงชะตาทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะ
จะมีอยู่สองราศีด้วยกันโอ้โหที่แบบว่าดวงเฮงดวงปังมาก
มีโอกาสได้ลาบก้อนใหญ่ นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีนั่งอยู่กับเราด้วย ครับ
เฮ้ยตายแล้วดิฉันหรือเปล่า ตื่นเต้น ทำไง

ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะราศีไหนน้องใบตองคุณก็ตื่นเต้นกับเรื่องพวกนี้
หรือเป็นดิฉันกันแน่คะคุณชนะทำตัวไม่ถูกเลยทำไงดีคะ ใช่ไหมทำไงดีอะ
เอาสองสาวใจเย็นผมว่าเราลองฟังจากปากของหมอไก่ก่อนดีกว่า
ไก่ครับสองราศีที่ว่าอย่างแรกราศีแรกคือราศีอะไรฮะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีเมทุน

ราศีของผมนี่ครับราศีมิถุน

เราได้พูดเกี่ยวกับว่า ดาวราหูหรือพระราหูเข้าดวงใช่ไหม
พอพระราหูเข้าดวงเนี่ยส่งผลทำให้ดวงชะตาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป ค่ะ
คือดาวราหูในทางโหราศาสตร์
มันจะหมายถึงเรื่องของพวกแบบนักลงทุนการเสี่ยงดวง

ดาวเสีย เสีย เสีย ดาวป๋า ดาวเสีย
ดาวป่าเข้าทัพนะ นะ ค่ะ

ชาวราศีเมทุนในเรื่องของโชคลาภอาจจะแบบโอ้แห้งแรงไม่ค่อยมี
ถ้าสมมุติว่าเสี่ยงดวงก็มีโอกาสที่จะติดลบมากกว่า
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหลังจากที่ดาวราหูเข้าดวงแล้วเนี่ย
ส่งผลทำให้มีโอกาสได้ลาบก้อนใหญ่

เงินหล่นใส่อย่างเงี้ยเหรอ เออ โชคดีจริงนะ โอ้บุญหล่นทับส้มหล่นใส่ โอ้ อยู่ดีดีเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่เกี่ยว หมอไก่ บุญหล่นทับบุญหล่นทับโครม อ่าคืออยู่ดีๆก็ได้อะ แบบนี้ดีอย่างนี้แล้วต้องทำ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

อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำเหรอ
ศีธนู อ่าถ้าสมมติว่าใครที่ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะแนะนำว่าให้ทำความสะอาดหิ้งพระแล้วก็เปลี่ยนน้ำที่จะที่ถวาย
ค่ะ นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาที่เอาน้ำถวายพระแล้วเนี่ยก็คือปล่อยให้มันแห้งอยู่อย่างนั้นอะเออเออเป็นตะกรันอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันหมายถึงอืม สกปรก ค่ะ
ของโชคลาภ ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันแห้งใช่ไหมก็คือโชคลาภไม่มี นะคะเราควรจะเปลี่ยนน้ำให้สะอาด
แล้วก็เติมน้ำให้เต็มอยู่เสมอก็คือหมายถึงว่ามีโชคลาภ
เป็นล่าศีเนทุ้นกับล่าศีถนู
ที่ทำงานอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้ซื้อน้ำเปล่าไปถวายเจ้าที่ที่ทำงานก็ได้อะไรก็
ได้ที่เกี่ยวกับน้ำหรือซื้อน้ำมะพร้าวก็ได้ได้เช่นกัน ง่ายๆเลยเนาะ สองราศีนะครับ จ้าเป็นราศีเมถุนกับราศีธนู ที่มีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่
ส่วนสามผู้โชคดีที่ไม่ต้องรุ้นแล้ว
เพราะว่าเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตาจากหมอไก่นะคะ
ท่านแรกได้แก่คุณจินตนาดิตเจริญเกิดวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะ
คุณจินตนาถามเรื่องการงานการเงินและโชคลาภ
ในเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานเนี่ยโอ้โหในปีนี้เนี่ยต้องสู้ศึกเยอะเลย
เพราะว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะคะ
โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้บังคับบัญชา
หรือว่าการทำงานร่วมกับคนอายุมากกว่าเนี่ย
อาจจะแบบมีเรื่องของการขัดแย้งขัดใจกันความคิดไม่ค่อยตรงกัน
แล้วอาจจะต้องระวังในเรื่องของเอกสาร นะเอกสารผิดพลาด ค่ะ
หรือว่าการโดนหลอกให้เซ็นเอกสารอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะหรือว่าในเรื่องของการตัดสินใจ
เพราะว่าทางคุณจินตนาตามดวงมีเกณฑ์คิดผิดตัดสินใจพลาด
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะตัดสินใจอะไรใหญ่
อาจจะต้องแบบว่าปรึกษาคนที่ไว้ใจ
หรือว่าให้เวลาตัวเองในการที่จะตัดสินใจอะไรในบางเรื่องนิดนึง ค่ะ
ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยคือคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนั่นเอง เรื่องงานนะ เงินและโชคลาภเป็นไงคะ การเงิน
เรื่องของการเงินแนะนำว่าให้ออกแนวเก็บมากกว่าลงทุน
เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเด่นนะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการแบบร่วมหุ้นกับคนอื่นสมมุติว่าจะทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นเนี่ย
นะนำว่าตอนนี้อย่าเลยดีกว่านะคะอย่าอย่าทำแบบนั้นเพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบว่าเราจะเสียเปรียบเขา
หรือว่าถ้าตอนนี้ทำอยู่เนี่ยอาจจะต้องคุมในเรื่องของการเงินให้ดี
เพราะว่ามีโอกาสที่จะโดนเอาเปรียบ นะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภอาจจะต้องเบรกไว้ก่อน
ยังไม่มีค่ะ โชคลาภยังไม่มีนะ เบรกไว้ก่อนนะคะ
ส่วนท่านที่สองนะคะคุณระวิวัลแซ่หมี่นะคะเกิดวันที่แปดมีนาคมสองพันห้า
ถามการงานความรักโชคลาภเขาบอกว่าตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยมีแต่ปัญหาค่ะหมอ ไก่ อืมค่ะ
ในเรื่องของเนื้องานนะ คะเนื้องานเนี่ยโดยมากเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะ ค่ะ
แต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการประสานงานการแบบว่าทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ย
จะทำให้คุณละวิวัลเนี่ยโอ้โหเหนื่อยใจหนักใจแต่บางทีคนภายนอกเนี่ยเขามองว่าคุณละวิวัลเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรเลย
แต่จริงมีเรื่องที่หนักใจอยู่แต่ว่าแบบไม่มีใครรู้ว่าหนักใจ
ก็คือหนักใจในเรื่องของคนแหละแต่ว่างานไม่ได้มีปัญหาอะไร
ความรักล่ะคะ
ความรักนะคะไม่ได้บอกมาด้วยว่าโสดหรือว่ามีคู่
ถ้าสมมุติว่าโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้คู่ที่มีตำหนิ
ก็คือหมายถึงว่าอาจจะเคยมีคู่ครองมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้คนที่แบบว่าเคยผ่านการมีแฟนหรือเคยแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ใช่อยู่แถวนี้ไม่ใช่อยู่ใกล้ตัว
เป็นคนที่มาจากแดนไกลมาจากที่ไกล
อาจจะมาจากต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลย

ถ้าสมมติว่ามีคู่เนี่ยโหช่วงนี้อาจจะแบบความสัมพันธ์ห่างเหินนิดนึง

ด้วยแบบว่าปัญหาในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะทำให้คุณละวิวัลเนี่ย
คือใจมันก็หมกมุ่นอยู่แต่การงาน
ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญกับครอบครัวคนรัก
อาจจะหลงลืมไปบ้างในบางครั้ง ทำงานเยอะไปแล้วสุดท้ายพอจะมีโชคไหมฮะ อ่าโชคลาภ
ถามการเงินการงานครอบครัว

การเงินเนี่ยแนะนำว่าให้สำรองเงินเอาไว้ก่อน
เพราะว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายมากนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ใช้จ่ายแบบกับเรื่องที่แบบไร้สาระหรือว่าสุรุยสุรายนะคะ
เป็นการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่
อาจจะซื้อวางแผนซื้อบ้านซื้อรถนะคะ
หรืออีกในหนึ่งก็คืออาจจะแบบว่าเป็นเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน

การงานและครอบครัวก็ครบถ้วน

ค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ได้ตรวจสอบดวงชะตากันไปแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
ผู้โชคดีนะคะจะได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปเลยนะคะ

ท่านใดที่พลาดไปก็เดี๋ยวเจอกันศุกร์หน้าหมอไก่มาดูดวงให้ใหม่นะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ

เจอกับหมอไก่แบบนี้ในทุกวันศุกร์นะครับ